คุณผู้ชมมีเรื่องดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจกลุ่มหนึ่ง

มันมีภาพคือตำรวจไปยืนรับทองจากเจ้าของร้านทอง
เส้นละหนึ่งบาทรวมทั้งหมดแปดเส้น
เป็นดราม่าว่าเอ๊ะทำไมตำรวจถึงไปต่อแถวรับทองแบบนั้น

คนเขียนเขาบอกว่าตำรวจไปแซวว่าอยากได้ของปีใหม่
เจ้าของร้านเลยจัดให้เส้นละหนึ่งบาทให้แปดเส้นเลย
และมีภาพแบบถ่ายเป็นคลิปเป็นภาพเลย
นี่ก็มีคนไปถามตำรวจว่าความจริงมันคืออย่างไร
เขาบอกว่าล้อกันเล่นแค่ยืมทองมาถือถ่ายรูป
สนิทกันกับเจ้าของร้านทองเหมือนเป็นแม่อีกคนนึง
เนี่ยจะดูภาพนี่แบบนี้นะฮะ
แจกคนละหนึ่งเส้นเส้นละหนึ่งบาท

แล้วมีตำรวจอยู่ข้างในในร้านด้วยเหรอคะ เออ
เดี๋ยว ตรงนั้น เข้าไปทำอะไร อ่า นั่นนะฮะนะครับ
ก็เป็นคลิปขณะที่ตำรวจภูทรเมืองหนองคาย

รวมแล้วก็เป็นแสนอยู่นะฮะนะครับ
จากเจ้าของร้านทองแห่งหนึ่งที่หนองคาย

เป็นขวัญกำลังใจในการทำงาน
คือในคลิปเนี่ยมีการถ่ายไว้มีการเผยแพร่

แล้วถามกลับไปว่านี่เป็นการ
ให้สินบนตำรวจหรือไม่

เป็นแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้อะไรอย่างนี้นะ

ร้อยตำรวจเอกอัครเดชพรมโสภาเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบรามสพเมืองหนองคาย
เขาชี้แจงแบบนี้ไอ้ภาพที่เห็นเนี่ยนะเป็นการถ่ายคลิปเล่นกันเฉย
เหตุการณ์มันเกิดเช้าวันที่สี่มกราคม
เขาเองกับเพื่อนตำรวจรวมแปดคนไปสวัสดีปีใหม่เจ้าของร้านทอง
เพราะว่ารักกันเหมือนแม่นะฮะ
แล้วก็ไปสัมผัสทองคือเขาบอกว่าเขาจับคนละสองนาที
ถ่ายรูปถ่ายคลิปแล้วคืนไม่ได้รับจริง
ไม่ได้ไม่รู้ว่าคลิปนี้หลุดออกไปในโลกโซเชียลได้อย่างไรนะครับ
พอไหว้เสร็จใช่ไหมไหว้เสร็จปีใหม่เสร็จ
ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไงเนอะจะได้รับโชคแต่ทองปีใหม่หน่อย
ครับทีมงานก็เลยว่าแม่งั้นขอแสดงอัดทำนิดหน่อย
พอได้เป็นโชคลาภ เป็นคำกับกับทีมงานครับ
ว่าคุณแม่แจกทองแต่ความเป็นจริง ก็ตามคลิปก็ได้
เสร็จแล้วก็คืนคุณแม่ไปไม่ไม่ได้ทองไม่ได้เอาอะไรมา
เก็บไว้เป็นของตัวเองทุกอย่างครับ อืมเขาก็สนิทกันเรียกเป็นคุณแม่คุณแม่นะ คือเหมือนเขาสนิท กันเออสนิทกันรักกันเอ็นดูกันเหมือนครอบครัวอะไรแบบนี้ก็เลยไปคือตำรวจอะไปสวัสดีปีใหม่ด้วยนะ อืม อืม เออเนี่ยฮะ นะครับหลังจากที่เป็นกระแสข่าวดราม่าในโลกออนไลน์นะฮะเมื่อวานเนี่ย ร้อยตำรวจ เอกอัครเดชแล้ว ก็ตำรวจที่ ปรากฏใน คลิปเนี่ยนะเดิน ทางไปเลยไปที่ร้านทองนะฮะพอร้อยตำรวจเอกอัครเดชเจอเจ้าของร้านทองคือนางทองเจริญวันอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี เขาได้อะไรเขาก็เอามาให้กิน ซื้ออะไรเขาก็เอามาฝากตำรวจ
แล้วเจ้าของร้านก็บอกว่าตำรวจชุดนี้น่ารักนะฮะดูแลร้านดูแลตัวเขาเองได้เป็นอย่างดี
รักและผูกพันกันเหมือนญาติพี่น้องเหมือนลูก
ช่วงปีใหม่ก็จะมาไหว้ขอพรเจ้าของร้านแบบนี้ทุกปี
วันเกิดเหตุตนเองก็ไปหยิบทองมาให้ตำรวจทุกคนจับเล่นเป็น
เป็นเหมือนแบบเป็นขวัญกำลังใจให้จับเล่นไปก่อน
เหมือนแบบให้โชคปีใหม่อะให้แค่จับเล่น
ให้ได้จับทองหน่อยอย่างนี้เหรอ
สองนาทีแล้วถ่ายรูปแล้วแล้วแม่ก็เอาคืนไปเจ้าของร้านก็เอาคืนไป

เขามาไหว้เขาเอาของขวัญมาให้แม่

แล้วทีนี้เขาบอกว่าแม่น่ะร้องไห้ทุกปี
ว่าแม่น่ะเห็นลูกแล้วร้องไห้น้ำตาออกน้ำตาไหล
แม่ก็เลยบอกว่าเออเอาปีนี้ไม่ร้องไห้
เอาอย่างนี้เอาตลกขำสนุกเนอะ
แม่จะแจกทองให้ฟรีไม่ให้นะไม่ให้จริงนะ
แม่ก็ว่าอย่างนี้เนอะอ้าวเขาว่า

เออเอาอย่างนั้นแหละก็ไปรูดทองออกมาก็เออเออเอาเอาอย่างนี้นะ ทองที่รูดมากี่บาทคะ แปดแปด

ก็เลยให้ให้ให้ให้
นาทีเขาก็เอาคืนแล้วก็หัวเราะกันอีกอากอีกอาก

แม่ก็ดีใจไอ้ที่ดูแลน่ะใช่ลูกทีมนี้เขาจะดูแลแม่
เออแม่น่ะโอ้ยแม่จะมีที่ไหนให้ละลูกเอ้ย
แม่เลี้ยงตัวเองแม่หาเลี้ยงตัวเองค่ะ
แม่ไม่ได้มีขนาดนั้นหรอกลูกเอ้ย

คือต้องบอกแบบนี้ก็คือคนอีสานเขาจะเรียกกันอย่างนี้แหละ
แม่แม่ลูกอย่างนี้เป็นความสัมพันธ์ที่แบบสนิทสนมกัน

ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกเกษมมุทาพรเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองหนองคาย
ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราทางโทรศัพท์นะฮะ
บอกว่าพอทราบข่าวก็สอบถามแล้ว
และเห็นว่าเป็นการกระทำที่เล่นกันจริง
ว่าระวังเรื่องของพฤติกรรมแบบเล่นกันแต่ว่าถ่ายคลิปเนี่ยมันจะหลุดไป

เพราะบางทีพอหลุดไปแล้วเนี่ยมันมีการแก้ไขได้นะคะแก้ไขที่นี่คือบางคนอาจจะเอาไปตัดต่อสมมุติ
สมมุติถ้ามีคนที่ไม่ได้หวังดีอาจจะเอาไปตัดต่อเหลือแค่แบบว่าเหลือแค่ตอนรับอย่างนี้
แล้วก็ไปบอกว่าโอ้โหรับกันแบบนี้เลยเหรอหรืออะไรอย่างนี้
แล้วสุดท้ายเนี่ยภาพของใครเสียล่ะก็ตำรวจเสียหายนะฮะ
ซึ่งตำรวจทุกนายเขาบอกว่าเข้าใจแล้วแล้วก็จะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คือมันไวมากอะค่ะแล้วผลที่ตามมามันคือความคิดเห็นของคนทั้งประเทศทั้งโลก

แล้วเนี่ยพอมันเสื่อมเสียมาก็ต้องมานั่งแก้ข่าวกันว่ามันไม่จริงไง
เราต้องตามโลกให้ทันต้องตามโซเชียลให้ทันใช้มันแล้วอย่าให้มันใช้เรา